ที่จังหวัดระยองครับคุณผู้ชมครับรถจักรยานยนต์พ่วงข้างสองคันชนกัน
คุณผู้ชมเชื่อไหมมีผู้หญิงเสียชีวิตหนึ่งศพ
แล้วก็คู่กรณีฝ่ายหนึ่งเนี่ยพยายามจะหนีฮะ
พยายามจะหนีแต่คนแถวนั้นก็ช่วยกันจับไว้ได้
ทำไมหนีทำไมหนีจะไปตั้งหลักนะฮะ
นี่แหละช่วงบ่ายของเมื่อวานนี้ครับกู้ภัยสว่างกุศลระยองนะครับ
รับแจ้งว่ามีรถจักรยายนพ่วงข้างชนกันนะครับ
คนขี่เนี่ยเป็นผู้หญิงอายุหกสิบสี่ปีเสียชีวิตนะครับ
มากับลูกสาวได้รับบาดเจ็บเล็กน้อย กู้ภัยไปถึงนะครับ
พบว่าผู้ได้รับบาดเจ็บเป็นผู้หญิงนอนหมดสติอยู่ที่พื้นถนน
กู้ภัยก็นะครับปั๊มหัวใจแต่ไม่เป็นผลก็เสียชีวิตในที่เกิดเหตุ
ทราบต่อมานะครับว่าผู้เสียชีวิตชื่อนางคำพันธ์ผ่องแพ่วอายุหกสิบสี่ปี
หนีไปทางวงเวียนสุนทรผู้กู้ภัยรีบตามไปครับ
ห่างไปประมาณห้าร้อยเมตรไปเจอผู้ชายอายุหกสิบปี
คนนี้แหละเป็นคนขี่อีกคันหนึ่งชาวบ้านกับกู้ภัยดักรถเอาไม่ได้
เข้าไปถามนะครับคุณลุงคนขี่ชนใช่ไหมชนเขาใช่ไหมตอนแรกแก
ก็อ้ำอ้ำอ้ำอ้ำอึ้งอึ้งอ้ำอ้ำอึ้งอึ้งคุณผู้ชมไปดูตอนนี้หน่อย
คุณรู้ป่ะ เอาจริงๆลูกผู้ชายลูกผู้ชายพูดตรงๆได้ชนไหม อ่า ก็แค่นั้นลูกผู้ชาย เอาดีๆเอาผมไม่ได้ว่าอะไร ชนไม่ชน ขอขอขอเราเป็นลูกผู้ชายนี่ ชน นั่นแหละครับ ก็มันก็เฉียวกันหน่อย เสียหลัก รถคันแดง
ครับ ชนไหมครับ ชนไหม มันเฉี่ยวมันเฉี่ยวไม่ได้ชน เฉี่ยวเฉี่ยวตรงไหน
เฉียวตรงข้างข้างกันอะ อ่าตกลงชนใช่ไหมถูกต้องไหม ก็มันปะทะกันอะ อ่า
โอเคก็แค่นั้นเองเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยไปว่ากันอีกทีนึง
คุณผู้ชมครับ นางสาวลาวัน แวงวงนะครับคนนี้อายุสามสิบเก้านี่แหละ
ลูกสาวของคนเสียชีวิตเล่าบอกว่าก่อนเกิดเหตุแม่ก็ขับมาดีนะ
จู่รถจักรยายนพ่วงข้างก็ขี่มาชนจนรถของแม่เนี่ยพลิกคว่ำ
ตัวเขาเองเนี่ยตัวคุณลาวัลเองเนี่ยกระเด็นไปฟาดกับรถกระบะที่จอดอยู่ริมถนนนะครับ
แล้วก็ลงไปนอนกองอยู่ที่พื้นกันเธอเองนะครับตกจากรถปากแตก
แต่แม่เนี่ยเสียชีวิตในที่เกิดเหตุเลยนะครับระหว่างสัมภาษณ์เนี่ยคุณผู้ชมไหมเห็นไหม
คุณลาวัลร้องไห้เสียใจนะครับจนต้องหยุดให้สัมภาษณ์ในบางช่วง
ล่าสุดนะครับคุณผู้ชมฮะกู้ภัยนะครับ ควบคุมตัวนายจำจำนง
คุณผู้ชมดูอันนี้ก่อนอันนี้เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดเลยนะฮะ
ตอนที่จะเกิดเหตุรถจักรยายนพ่วงข้างชนกันเนี่ยครับคุณผู้ชมฮะ
นั่นแหละครับตรงมุมนั้นนะฮะ
คุณผู้ชมครับล่าสุดกู้ภัยควบคุมตัวนายจำนงนะครับหงสาวงอายุหกสิบสี่ปี
คนขี่ซาเล้งนะครับหรือจักรยายนพ่วงข้างนะครับกลับไปยังที่เกิดเหตุ
เพื่อประสานตำรวจสภ.เมืองระยองสืบสวนกันต่อไปครับ ค่ะ